พาไปดูกันต่อถึงพิธีการต่ออายุของชาวอีสานใต้กันบ้าง
หาดูยากเหมือนกันถ้าใครไม่เคยดูนะ

นี่ค่ะคุณผู้ชมพิธีการทำบุญต่ออายุของชาวอีสานใต้

โดยเฉพาะการที่พระใช้พัดมานั่งพัด
ให้กับโยมแบบนี้ให้กับคาราวาสแบบนี้นะคะ
แต่มันเป็นหนึ่งในพิธีกรรมที่ต้องทำกันค่ะ
เรียกกันว่าเป็นสิ่งที่ชาวอีสานใต้
ทอดกันมายาวนานในบางพื้นที่นะ

ว่ากันว่าทำกันมาหลายร้อยปี
แล้วจะทำขึ้นก็ต่อเมื่อมีคนป่วยในบ้านค่ะ
มาดูการทำพิธีจะต้องเตรียมข้าวของให้พร้อมนะคะ
ข้าวของก็จะมีพวกเครื่องไหว้เครื่องสังขทานเครื่องถวายต่าง
รวมทั้งจะต้องมีการนิมนต์พระห้ารูป
มาสวดเจริญพระพุทธมนต์และสวดต่ออายุด้วยนะคะ
สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือพัดนี่แหละ

ขณะที่พระท่านสวดนะท่านก็จะมีการพัดพัดพัดให้กับผู้ป่วย
หรือผู้ที่จะต่ออายุเปรียบเสมือนกับว่าเป็นการพัดสิ่งไม่ดีเนี่ย
ให้ออกไปจากตัวผู้ป่วย เออเป็นกุศโลบายอย่างนั้นนะ
แล้วหลังจากที่สวดเสร็จแล้วก็จะทำพิธีเรียกขวัญผูกแขนให้
จากนั้นก็ถือว่าได้ชีวิตใหม่และได้ความเป็นสิริมงคลแล้วนะคะ
อยากจะไปดูคลิปยาวคลิป อี พี อื่นเนี่ยเข้าไปได้ในติ๊กต๊อกของคุณ
สรุธเหมาะประโคนนะคะขอบคุณเอาไว้ด้วยค่ะ
แล้วก็ขอให้คุณตาอายุมั่นขวัญยืนนะคะ